ทะเบียนรถมันไม่เห็นนะเด็กมัน
ไอรินมันก็วิ่งตามไปเลยอะ
ก๋วยเตี๋ยว ทำไม่หมดเร็วจัง เกิดตรงนี้แม่ก็มาต่อ
อืม